หลังจากมีข่าวออกมานะครับว่าผู้ถือสิทธิ์บัตรทองต่าง
อาจจะมีการถูกปรับสิทธิ์บ้างสำหรับคนที่มีรายได้เกินปีละหนึ่งแสนบาท
วันนี้เขามีคำชี้แจงเบื้องต้นออกมาจากทางด้านของกระทรวงการคลังนะครับ
มาดูการชี้แจงจากนางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะครับ
เป็นโฆษกระทรวงการคลังระบุว่าตอนนี้เนี่ย
ยังไม่ได้รับทราบนโยบายที่จะลดสิทธิ์สำหรับประชาชนผู้ถือบัตรทอง
ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าภาครัฐมีแนวคิดจะลดให้สิทธิ์ประชาชนที่ถือบัตรทอง
โดยคนจนที่มีรายได้ต่ำกว่าหนึ่งแสนบาทต่อปีมีอยู่จำนวน สิบเอ็ดล้านสี่แสนคน
ก็ยังคงมีสิทธิ์ของบัตรทองไว้เหมือนเดิมต่อไปครับส่วนประชาชนที่รายได้เกินกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปี
ในบัตรทองนั้นจะลดลงหากมีฐานะดีขึ้นหรือว่าร่ำรวยขึ้นเช่นให้จ่ายเอง
ร้อยละสิบ บัตรทองจ่ายให้ร้อยละเก้าสิบ หรือจ่ายเองร้อยละยี่สิบ และบัตรทองจ่ายให้ร้อยละแปดสิบ แบบนี้นะครับ
ซึ่งจะช่วยเป็นการแบ่งเบาภาระงบประมาณของรัฐบาลที่ปีหนึ่งนับแสนล้านบาท
สำหรับโครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคหรือว่าบัตรทอง
ก็ให้การดูแลตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงเสียชีวิตนะครับ
โดยไม่เก็บค่ารักษาแม้แต่บาทเดียว
ซึ่งก็เป็นไปตามหลักการภายใต้พระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปี สองพันห้าร้อย
ก็ต้องรอให้รัฐบาลนั้นชี้แจงต่อไปว่าจะมีการปรับหลักเกณฑ์อย่างไรต่อไปนะครับ